คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าอยากจะเตือนภัยให้ทุกคนนั้นป้องกันกันหน่อยนะคะ
อย่างเหตุการณ์นี้คือรถบรรทุกลองกองวิ่งมาวิ่งมาทางตรงแล้วสักพักเขาจะกลับรถ
แต่จังหวัดนั้นแหละค่ะไปสังเกตเห็นว่ามีรถคันหนึ่งเนี่ยเหมือนมาจอดขวาง
แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อจากนี้ไปติดตามในช่วง ตลอดพา แปด ตลอดผ่า แปด
โอ้โหคุณชิสาไอ้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ อะ มาไงงงไปหมด
ดูอีกครั้งหนึ่งภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ประสบเหตุ
ขับมาอยู่ดีขับมาทางตรงตามเลนปกติ
มาเจอเจอกระบะคันนี้จอดขวางกลางทาง
เขาก็เลยเสียหลักตกลงไปที่ร่องข้างทางเลยค่ะ
แล้วคันหลังไม่มีทางรู้เลยนะไม่มีทางเห็นเลยนะ
แล้วเนี่ยค่ะจบจบตรงที่ข้างคลองนี่แหละคุณผู้ชม
เป็นวินาทีชีวิตก็ว่าได้นะคะ
แล้วจุดนี้คุณผู้ชมค่ะเผื่อใครสัญจรเท่านั้นให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ถนนทุ่งสงเวียงสะจังหวัดสุราชธานีค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเจ็ดโมงครึ่งนะคะช่วงเช้า
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์นี้นะคะพอพอได้ดูภาพจากภาพหน้ารถแล้วเนี่ย

พบรถบรรทุกเจ้าของกล้องเนี่ยค่ะเขาก็ประสบเหตุนะคะ
แล้วลองกองที่บรรทุกมาเนี่ยโอ้โหลนตกเกลื่อนพื้นเต็มไปหมดเลย

สภาพรถก็พลิกคว่ำยับเยินเลยนะคะ
นี่สู้ครับคนขับปลอดภัยดี
นะคะก็อัปเดตความคืบหน้าสถานการณ์ครั้งนี้ให้ว่าอย่างน้อยคนขับก็ปลอดภัย
รถกระบะที่จอดขวางทางอยู่ถูกชนพังยับเหมือนกันนะคะ

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกก็เลยนำคลิปมาโพสต์เอาไว้เตือนภัยกันนะคะว่า
ใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องเคารพกฎจราจรนะคะ
แล้วก็ต้องมีน้ำใจให้กันและกันด้วย

ผมเข้าใจนะถ้าไปดูภาพเหตุการณ์อีกที
ถ้าให้เดานะกระบะคันนี้พยายามที่จะกลับรถ

แต่ว่า แต่ทำแบบนี้มันผิดกฎแล้วรถแถวนี้เข้ามาเร็วแล้วยิ่งโอ้โหฝนตก
อืมยิ่งซ้ำซ้อนเลย

มันมีอยู่แล้วที่กลับรถ เอาต้องพูดอย่างนี้